ข่าวนี้มีแต่ความคิดถึงจริงคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ค่ะก็ยังทำงานเพลงคนเดียวอยู่
ก็ไม่ได้คิดที่จะหาสมาชิกใหม่มาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ
แม้เร็วนี้นะจะมีคอนเสิร์ตครบรอบ สิบสี่ ปี
ซึ่งตรงกับอายุวง สิบสี่ ปีพอดิบพอดีเลย
งานนี้หนุ่มวินค่ะจะมีอะไรมาฝากแฟนบนเวทีนะ
แล้วก็อัปเดตคดีโจรบุกบ้านสิงขโมยกีต้า
ไปได้ครบหรือยังนะคะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ
ก็คือทีมงานที่ร่วมงานกับผมมาตลอด
คิดว่าจะเก็บชื่อนี้ไว้ฮะแต่ว่าก็ถ้าใครที่ที่ติดตามมา
ก็จะรู้กันว่าตอนนี้ผมมีห้อยท้ายว่า
อัปเดตคดีเรื่องกีต้าหน่อยค่ะกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ

แต่ว่าได้กลับมาหลายตัวแล้วครับ
ก็ตัวหนึ่งก็มีอยู่ที่ผมหนึ่งตัว
ใช่ฮะก็ช่วยกันดูแล
นะคะก็เป็นเรื่องที่พี่สิงห์นั้นชื่นชอบจริงๆสำหรับกีตาร์นะ
คนดูแลคนใกล้ชิดค่ะก็พยายามดูแลรักษาให้ดีที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะพี่วินนี่แหละนักดนตรีกันก็จะเข้าใจกันดีเนาะ
ใช่ค่ะแต่สิบสี่ปีที่กำลังจะเกิดคอนเสิร์ตเนี่ย
เชื่อว่าแฟนรอไปติดตามอย่างแน่น
หวังว่าจะไปเจอกันในคอนเสิร์ตนะจ๊ะ